กัดทีเดียวด้วยนะถึงขั้นเสียชีวิตเลย
แต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาแพ้มดตะนอยอยู่แล้ว
ครั้งที่เสียชีวิตคือครั้งที่ห้า

คนที่แพ้พิษมดตะนอยรุนแรงแบบนี้

บางคนก็ไม่ทราบนะว่าตัวเองแพ้พิษอะไรแบบนี้นะ

คือมดทุกตัวมันมีเหล็กในอยู่แล้วไง
พอเวลามันไปต่อยเนี่ยก็อยู่ที่ว่า

ไม่ใช่ว่ามดตะนอยต่อยแล้วเสียชีวิตทุกคน

ทีนี้สำหรับหนุ่มสุพรรณบุรีคนนี้ที่เขาเสียชีวิต

ไกลสามสิบกิโลก็เลยหมดส

ภรรยาของนายอัศวินนกเล็กอายุสามสิบห้าปี
ที่เสียชีวิตจากถูกมดตะนอยต่อย
ชื่อว่าคุณพัชพรทวีวัฒนภงค่ะ
วันนี้เนี่ยศพของนายอัศวิน
ถูกตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดคิรีทรงธรรม
อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ

เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่านายอัศวินถูกมดตะนอยต่อยแล้วมีอาการแพ้ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้านะคะก่อนหน้านี้สี่ครั้งก็มีอาการบวมเป็นผื่นแบบธรรมดาค่ะ

เคยเป็นแค่ครั้งเดียวตอนนั้นพาไปหาหมอได้ทัน
แต่ว่าครั้งนี้เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาช่วง หกโมงเย็น
อัศวินเขาไปตกแต่งตัดแต่งกิ่งลำไยในสวน

แล้วก็บอกว่าพาไปหาหมอหน่อยถูกมดตะนอยต่อย
แล้วก็เริ่มมีอาการเลยค่ะแน่นหน้าอก
ตอนนั้นก็เลยรีบให้คนงานขับรถพาไปส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะคะ
แต่ว่าระหว่างที่เดินไปที่รถเนี่ยนายอัศวินเริ่มมีอาการอาเจียน

อาจจะเป็นเพราะว่าหลอดลมเริ่มตีบแล้วนะคะจากอาการแพ้
ตอนนั้นนายอัศวินยังพอรู้สึกตัวอยู่บ้างนะคะ
แต่เริ่มหายใจติดขัดก็พาขึ้นรถไป
ระหว่างนั่งในรถนายอัศวินมีอาการหนักขึ้นค่ะ
เกร็งชักตอนนั้นเนี่ยก็พยายามปลุกนะคะ
พยายามชวนคุยว่าอดทนแป๊บนะอดทนนิดเดียวจะถึงโรงพยาบาลแล้ว
แต่ว่าระยะทางมันไกลกันค่ะคุณผู้ชมสวนลำไยไปถึงโรงพยาบาลด่านช้างเนี่ย
คือมันใกล้สุดแล้วอะนะใกล้สุดแล้วก็คือสามสิบกิโลเมตรอะค่ะ
อัศวินก็เลยหมดสติไปก่อนก่อนที่จะถึงโรงพยาบาล
พอไปถึงโรงพยาบาลด่านช้างหมอบอกว่าอาการหนักแล้วนะคะ
หมดสติมาแล้วก็เลยต้องปั๊มหัวใจให้สัญญาณชีพกลับมา
แต่ก็นอนไม่รู้สึกตัวส่งไปรักษาต่อในโรงพยาบาลประจำจังหวัด
ดูอาการเป็นสัปดาห์ค่ะจนกระทั่งช่วงเที่ยงยี่สิบเจ็ดกันยายน
เริ่มมีโรคแทรกซ้อนและมีอาการติดเชื้อจนสุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
ครั้งที่สองนี้มันจะมีอาการผื่นขึ้น แล้วก็ ปากชาหน้าชา เริ่มหายใจไม่ค่อยออก
แต่ว่าเขามาที่คลินิกเนี่ยทันที่หมอกองเนี่ยที่ในด่านช้างเนี่ย เขาไม่ฉีดยาทัน
ก็น่าจะเป็นอลินนาลีนที่หมอฉีดให้ไม่งั้นต้องลองไปถามคุณหมอว่าเขาฉีดอะไร
ไม่เจอแต่ต้นทาง
รุนแรงเลยไงแบบปุ๊บเดียวแป๊บเดียวอะใช้เวลาระยะเวลาแป๊บเดียวที่เขาเกิดอาการอะ
ไม่ถึงไม่ถึงสองนาทีด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเริ่มแบบแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย
ด้านนายสหัสขุนจันทร์คนงานของผู้ตายนะคะเขาก็นั่งเฝ้าลงศพอยู่ที่วัดคิรีทรงธรรม
อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีเขาก็เล่าให้นักข่าวของเราฟังนะคะบอกว่า
ตัวเขาเองกับคนงานทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะว่านายอัศวินเป็นคนแพ้มดตะหน่อย
ถ้าถูกต่อยจะมีอาการบวมแล้วก็เป็นผดผื่นที่รุนแรงกว่าคนทั่วไปนะคะ
แต่ว่าครั้งนี้พอถูกต่อยแล้วเนี่ยนายอัศวินมีอาการหนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาค่ะ
ก็คือแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกหมดสติแล้วก็สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ
ก็ไม่ใช่เรื่องเล็กเหมือนกับมดที่มันตัวเล็ก
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราถูกสัตว์ที่มันมีพิษไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่ขนาดไหนเนี่ย
ก็ต้องรีบไปหาหมอเลยดีกว่า บางคนก็แพ้อาหารนะถึงขั้นกับโอ้โหหายใจไม่ออก
ผื่นขึ้นเสียชีวิตก็มีเหมือนกันนะ คือเราต้องรู้ตัวว่าเราแพ้อะไร
แล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะแล้วก็ต้องรีบไปพบแพทย์ ครับ